ชายเสื้อดำคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ไปจอดอยู่ที่กลางถนนนะฮะแล้วก็ไปเกาะหน้ารถ

แล้วก็พยายามเกาะเหมือนกันบางคนบอกเสีย
ชัดสองค่ะอ่าเดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปนี้นะครับ เป็นอะไรกันล่ะ เอาเอาเอาเอาไปทุบรถเขา ผู้หญิงเหรอ

กันนะ

เออ โอ้ผู้หญิง

คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา

เป็นจุดยูเทิร์นติดกับแยกหนองแขวะ
ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

บอกว่าวันเกิดเหตุประมาณบ่ายสามนะฮะ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ตอนนั้นเธอทำงานอยู่เป็นปั๊มน้ำมันแถวนั้นนะครับ
เห็นผู้ชายเสื้อสีดำจอดจักรยานยนต์ตรงจุดยูเทิร์น

ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในรถเก๋งเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือเห็นมีสองคนนะ
ผู้หญิงเนี่ยนั่งมาข้างคนขับคนขับ
เธอไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วรถเก๋งพยายามจะขับออกจากจุดยูเทิร์น
ผู้ชายเสื้อดำก็เกาะกระโปรงหน้ารถไม่ให้ไปนะครับ
แล้วเหมือนกับพอไปเข้าข้างทางแล้วเนี่ย
ตอนที่แบบผ่านกลางถนนตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะไปเข้าข้างทางเนี่ย
ผู้ชายเสื้อดำก็เข้าไปคุยกับคนในรถ
คือเหมือนกับชายเสื้อดำจะบอกประมาณว่าให้เปิดประตู
แต่ไม่รู้บอกใครนะฮะในรถมีอยู่สองคน
เหตุการณ์ไปอยู่ตรงนั้นประมาณยี่สิบนาทีกว่า
สุดท้ายคนขับรถเก๋งเอากระจกลง
แล้วผู้ชายเสื้อดำเหมือนกับเอามือไปล้วงอะไรบางอย่างออกมา
จากในรถแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปทันที
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะ
วันนั้นหนูเห็นรถมอเตอร์ไซค์เขาเหมือนแบบปาดหน้ารถเก่ง
ทีนี้มอเตอร์ไซค์เขาเดินรอบรอบรถอย่างนี้
เขาบอกว่าให้เปิด ดึงประตูรถด้วยอะไรแบบนี้เดินมาว่าให้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ข้างในเขาก็ไม่เปิดเขาก็จะขี่เหมือนแบบว่าขี่รถหนี
แล้วเขาก็ตามมานะคะแล้วว่าเหมือนเขาจะเร่งเครื่องเขาก็กระโดดเกาะกระโปรงรถ
แต่แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงทั้งคู่หรือว่าไง
เพราะหนูเห็นผู้หญิงคนซ้อนคนเดียวคนขับหนูไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย

เขาก็บอกให้เปิดบอกให้คนนั้นเปิดดึงทั้งคนขับแล้วก็คนคนนั่ง
แต่เขาก็ไม่เปิดแล้วทีนี้เหมือนพอเขาเปิดประตู
คนขับเปิดตัวมาเหมือนเขากระชาก แล้วเขาก็ไปเลย
ก็อาจจะเหมือนกับตามมาเอาของอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ครับ นะคะ